บอกว่าพระเอกดังวิกหมอชิดนะคะพี่วีวีรภาพ

จะต้องหายหน้าหายตาไปจากวงการ
คุณผู้ชมอันนี้คือลือมานะคะ

คือพระเอกยืนหนึ่งแห่งยุคเก้าศูนย์
ทั้งหล่อทั้งปังจริง ใช่มี หน้าตาเขา
ผลงานละครโดนใจแฟนแบบมากมายมากนะคะ
แต่ตอนหลังมาทราบว่าพี่วีเนี่ยผันตัวไปเป็นผู้กำกับแล้วคุณผู้จัดละคร
คู่กับพี่ต้ากีต้าสีพิษนั่นเองค่ะ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเปิดตัวละครใหม่
หล่ออยู่นะพี่แจ๊คหล่อเหมือนเดิมแล้ว
ตัวพี่วีตัวเป็นบันเทิงไทยรัฐก็ต้องถามซะหน่อยเรื่องมันเป็นยังไงพี่วี
เจ้าตัวบอกเลยโอ๊ยไม่ได้ป่วยอะไรขนาดนั้นหรอก
ด้วยความอายุเยอะขึ้นเนี่ยแหละค่ะก็ต้องไม่สบายกันบ้างช่วงโควงโควิดเนี่ยนะคะ
ส่วนที่ไม่ได้ออกมาพูดนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะพูดกับใครเพราะไม่ได้เป็นนักแสดงแล้ว
นักข่าวก็ไม่รู้จะไปสัมภาษณ์ที่ไหนนะคะ
ปิดท้ายเรื่องหัวใจให้ทายว่าพี่วีโสดหรือเปล่า
ไม่น่าจะโสดแล้วล่ะพี่แจ๊ค
ดแกบอกว่าแกต้องแบบลดที่ถี่ลดความเอาใจเอาแต่ใจตัวเองอะไรอย่างนี้หน่อยนะคะ
ไปฟังเสียงพี่วีวีรภาพกันหน่อยค่ะ
แข็งแรงปกติดีครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกพอมันทำงานเบื้องหลังเนี่ย
เราก็ไม่ได้ไปแบบเขาเรียกอะไรอะไปออกสื่อบ่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ คนจะเข้าใจว่าไม่สบายหรือเปล่าเลย
มันไม่ได้มีสื่อให้ออกครับ นึกนึกออกใช่ไหม
เออเราก็ไม่รู้ว่าจะไปสัมภาษณ์กันที่ไหน คือเราใช่

อาจจะเป็นช่วงแบบโควิดที่มันห่างหายไป
มีคนถามผมว่าไม่คิดถึงงานเบื้องหน้าบ้างเหรอ
แต่เอาจริงผมเป็นพระเอกตั้งแต่ผมอยู่สิบเก้าอะเนาะ

ถ้าจะกลับมาน่าจะเป็นพ่อพระเอก

แต่ต่อไปผมจะลดความอาจใจตัวเองลงแล้ว

ดูเสร็จปุ๊บก็ทางช่องเจ็ดก็ไปกดไทรัสมีโชว์ต่อได้สำหรับกันนะครับ